วันนี้นะคะบุตรสาวของนายบรรหารศิลปะอาชา
อดีตนายกรัฐมนตรีได้เปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก

ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่อยากจะพูดถึงอนาคตของพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดถึง
แต่ยืนยันว่าจะสารต่องานของคุณพ่อให้ดีที่สุด
และไม่ติดใจกรณีกระแสข่าวนะคะ
ที่บอกว่ามีความผิดพลาดในการรักษา
เพราะเชื่อว่าทุกคนทำอย่างเต็มที่แล้วค่ะ
นางสาวกัญจนาศิลปอาชาบุตรสาวในบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด
เปิดใจกับสื่อมวลชนด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือถึงการสูญเสียบิดา
โดยระบุว่าเป็นการจากไปแบบกระทันหัน
โดยที่ครอบครัวไม่ทันตั้งตัวเพราะถือว่านายบรรหารสุขภาพแข็งแรง

ทั้งการออกกำลังกาย การตรวจสุขภาพอยู่เป็นประจำ
พร้อมขอบคุณแพทย์และพยาบาลที่ดูแลรักษาบิดา
ขณะเดียวกันไม่ติดใจกรณีมีข่าวเรื่องความผิดพลาดในการรักษา
เพราะเชื่อว่าทุกฝ่ายดำเนินการอย่างเต็มที่ค่ะ
นางสาวกัญจนายังระบุด้วยนะคะว่าครอบครัวศิลปอาชา
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่รับบิดาไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และพระราชทานโกรธแปดเหลี่ยม
รวมถึงสำนึกในพระมหากรุณาของพระบรมวงศานุวงศ์
นางสาวกาญจนาระบุว่าหลังครบหนึ่งเดือนของการจากไป
จะมีการทำบุญใหญ่ที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี
ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวสุพรรณบุรี
ได้ร่วมไว้อาลัยและทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนายบรรหาร
พร้อมยืนยันจะเดินหน้าสารต่อภารกิจของนายบรรหารทุกด้าน
แต่ปฏิเสธที่จะให้ความชัดเจนถึงอนาคตการเมืองของพรรคชาติไทยพัฒนา
คือในเวลานี้เกี่ยวกับเรื่องพักดิฉันคิดว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะให้คำตอบนะคะ
เพราะว่าในตอนนี้พักการเมืองก็ยังมีกิจกรรมอะไรใดไม่ได้ทั้งนั้นนะคะ
รัฐธรรมนูลเองก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะคะ
ก็คงยังไม่ถึงเวลาที่ดิฉันจะให้คำตอบได้

แต่สิ่งหนึ่งที่บอกได้นะตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจใดของดิฉันในอนาคต
จะเป็นไปในฐานะลูกที่ดีที่จะทำเพื่อพ่ออย่างเต็มที่
แล้วก็เพื่อสิ่งที่ดีของบ้านเมืองนี้ด้วย
เพราะว่านั่นคือเจตนารมณ์ของพ่อบรรหารที่ทุ่มเทอุทิศแรงกายแรงใจ
เพื่ออยากให้เกิดสิ่งที่ดีในบ้านในเมืองค่ะ
ส่วนที่ศาลากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาสมีพระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมนายบรรหารเป็นคืนที่สาม
โดยมีสมาชิกพักชาติไทยพัฒนา นักการเมือง เช่น นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
นายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรี นางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์และบรรดาแกนนำของพรรคเพื่อไทย
ตลอดจนประชาชนทั่วไปเดินทางมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
คุณผู้ชมสามารถรับฟังเสียงสัมภาษณ์ของนางสาวกัญจนาศิลปะอาชา
บุตรสาวนายบรรหารฉบับเต็มได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐค่ะ